ไทยรัฐจอบประเด็นได้เสนอปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับช้าง
ที่บริเวณป่าเขาอ่างรืนัยที่แม้จะสร้างขู่กั้นแล้วนะครับ
ก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้มีแนวคิดที่จะทำพื้นที่กักกันช้างชั่วคราว
แต่ว่าจะเหมือนหรือว่าต่างกันอย่างไรนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันนะครับ
ซึ่งโครงการนี้ก็เป็นรั้วไฟฟ้า
ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด สองพันสองร้อย ไร่นะครับ
ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
เขาอ่างรือในที่บริเวณจังหวัดสะแก้ว
เป็นที่กักกันช้างเพียงแห่งเดียวในป่าผืนนี้นะครับ
การก่อสร้างรถไฟฟ้าก็จะมีประตูรับช้าง
ที่จะมาจากพื้นที่ต่างนะครับ
ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัยครับ
จากนั้นก็จะนำช้างมาเพื่อให้ช้างฟื้น

แล้วก็ปล่อยเข้าไปในพื้นที่โดยรอบบริเวณนะครับ
ซึ่งรั้วทั้งหมดก็จะใช้เสาฉาก หนึ่งพันห้าร้อย ต้น
มีระยะทางทั้งหมด สิบสอง กิโลเมตรด้วยกันนะครับ
ความยาวนั้นก็กว่า หกสิบ กิโลเมตร

ทนต่อแรงดึงแล้วก็กันสนิมได้ดี
วิธีการทำงานของรั้วไฟฟ้ากักกันช้างนะครับ

รั้วที่ใช้ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์
ก็จะปล่อยกระแสไฟฟ้าประมาณ ห้าพัน ถึง แปดพัน โวลต์
ทุก หนึ่งจุดสาม วินาที
จะมีระบบเซ็นเซอร์เช็คไฟฟ้า
หากมีปัญหาจุดไหนก็จะแสดงผลหน้าจอ

ที่จะส่งภาพมายังมือถือของผู้ควบคุม
หากรถไฟฟ้านั้นมีปัญหาหรือว่ามีช้างไปติดอยู่ที่รั้ว
นอกจากนี้ก็ยังมีอาคารควบคุมการทำงานทั้งหมด หก จุดด้วยกัน

ตั้งอยู่ห่างกันจุดละ สอง กิโลเมตร
เพื่อที่จะดูแลพื้นที่ในรั้วไฟฟ้าได้อย่างทั่วถึงนะครับ

ตอนแรกก็จะปล่อยช้างเข้าไปในด่านแรกก่อนนะครับ
ซึ่งก็จะมีพื้นที่อยู่แค่สามไร่
เพื่อให้ช้างได้ปรับตัวและให้คุ้นชินกับสภาพแวดล้อม
หลังจากนั้นถึงจะปล่อยเข้าสู่พื้นที่ สองพันสองร้อย ไร่
ซึ่งจะสามารถจุได้ทั้งหมด ยี่สิบ ตัว
ภายในนั้นก็จะมีแหล่งอาหารรวมถึงมีบ่อน้ำ

หนึ่งบ่อด้วยกันจัดตั้งอยู่ที่บริเวณกึ่งกลางนะครับ
และทางเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัย
ก็จะมีการขุดบ่อเพิ่มอีก สาม จุด
จะอยู่ห่างจากรถไฟฟ้าประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย เมตร
เพื่อให้ช้างมีอาหารแล้วก็แหล่งน้ำที่เพียงพอ
หลังจากที่ช้างปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
แล้วก็ไม่มีนิสัยก้าวร้าวนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็จะปล่อยสู่ธรรมชาติ
บริเวณช่องเขาขาดนี้นะครับ
เชื่อมต่อระหว่างจังหวัดสาแก้ว

เพื่อให้พวกมันสามารถที่จะไปอาศัยอยู่ในธรรมชาติได้ต่อไปครับ